คุณผู้ชมค่ะมาดูที่คู่รักคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
หวานดีไม่มีอยู่จริงสำหรับโบวี่แล้วก็โอมนะ
ล่าสุดนี่วันเกิดฝ่ายหญิงนะคะ

รู้งานจริงเลยนะซื้อกล้องให้
เดี๋ยวนี้สาวก็ชอบก็ล่อเงินแบบนี้เนาะ

แม้งานนี้โบวี่จะดีท้าขนาดไหนนะ
แล้วตอบแทนอะไรฝ่ายชายบ้าง
เขาบอกว่าฝ่ายชายน่ะหน้าเด็กนะคะ
ขยับมาฟังความรักในทุ่งลาเวนเดอร์ของคู่นี้กันเลยค่ะ
ก็เป็นกล้องครับ

ไม่คือโบต้องใช้ซื้อกล้องเพื่อที่จะใช้ทำงาน
แล้วโบไม่มีเวลาโบก็เลยฝากโอมไปซื้อ

ว่าเฮ้ยดีมากเลยอะใช่เพราะว่าฉันอยากได้อยู่แล้วฉันก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ
ดีใจแล้วครับ โอ้ยโฟกัสตรงประโยคสุดท้ายนี่แหละนะคะ มีโบอยู่ข้าง
ผมก็ดีใจแล้วนะคะ ฝ่าย ชายได้ดูเหมือนเราจะ ใช่ค่ะ